ต่อเนื่องกันเลยครับที่กรสินนะฮะ

ไม่รู้ว่าจำหน้าเมียไม่ได้หรือเปล่านะฮะ
เอาอิโต้ฟันหัวเมียจนตาย

แล้วเอากระสอบไปโยนทิ้งน้ำ

ไม่รู้ว่าพอฤทธิ์มันยามันหมดไปแล้วเนี่ย

ตำรวจสพกรรมราศัยรับแจ้งเหตุว่า
มีคนเอาศพยัดใส่กระสอบไปทิ้งน้ำ

หมู่บ้านหมู่สี่ตำบลหลักเมืองอำเภอกรรมราศัย

ศพที่พบเป็นศพผู้หญิงครับคุณผู้ชม

คลุมด้วยกระสอบมัดด้วยสายไฟ
ด้านในก็มีห่อผ้าอีกชั้นหนึ่ง
มือสองข้างถูกมัดด้วยสายไฟติดกัน

มีรอยโดนคัตเตอร์ปาดคอด้วยค่ะ
สวมเสื้อสีแดงยังนุ่งผ้าถุงอยู่เลยอะนะ
ชื่อทีหลังคือนางสาวนิวนะฮะอายุสามสิบปีแล้ว
ทีนี้ญาติของผู้ตายชื่อว่านางตุ่นเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
คนที่ทำก็ไม่ใช่ใครครับนะฮะสามีของเขาแหละ
ชื่อว่านายมนตรีโชธทองหรือว่าในหลอดอายุสามสิบห้าปี
สามีของผู้ตายนะเดินมาบอกว่าเนี่ยผมฆ่าเมียแล้วนะ
ผมเอาไปทิ้งน้ำแล้วนะตอนแรกก็ไม่คิดว่าเรื่องจริง
นึกว่ามันเมายามันหลอนมันพูดเล่นหรือเปล่า
แต่ก็เดินตามไปดูตามที่เขาบอกว่าเขาเอาศพเมียเขาไปทิ้ง
เห็นจริงคุณผู้ชม เห็นจริงก็เลยต้องแจ้งตำรวจ
และตำรวจก็พากันไปตรวจสอบศพผู้ตายพากันไปที่บ้าน
ก็ไปเจอสามีผู้ตายอยู่ที่บ้านผู้ตายนี่แหละครับ
เบื้องต้นก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าเมียตัวเอง
มีมีดคัตเตอร์มีมีดอิโต้แล้วก็คราบเลือดก็ติดอยู่ทั้งหมดนะฮะ
กับภรรยาทะเลาะกันตั้งแต่สองทุ่มไปถึงตีสาม ค่ะ น้ำเริ่มมีปากเสียงกันอีก
คราวนี้ภรรยาขู่จะเลิกแล้วเดี๋ยวจะไปหาผัวใหม่แล้วนะ เออทะเลาะอะไรกันนะกระดาน โอ้โห
เดี๋ยวจะไปหาผัวใหม่แล้วนะ นี่แหละคำนี้นี่แหละ
แล้วเขาใช้คัตเตอร์อยู่ไงเอาคัตเตอร์ขูดเล็บอยู่
ถืออาวุธอยู่ในมือเอาคัตเตอร์มาปาดคอเมียเลย
ก็โมโหไอ้ประโยคนั้นแหละครับนะครับ
ปาดคอเลยแล้วก็เดินไปยังไม่พอนะ
หยิบอีโต้ขึ้นมาตอนแรกฟันตู้ก่อนนะ
ทีนี้ก็ผะมาฟันศีรษะเมียตัวเองห้าถึงหกทีครับ
แน่ใจว่าเขาตายแล้ว
จากนั้นนอนอยู่ข้างศพเมียตัวเองถึงแปดโมงเช้า
ตั้งแต่ตีสามจนถึงแปดโมง
อยู่ข้างกันถึงแปดโมงเช้า
แล้วก็พอตื่นขึ้นมาเอาสายไฟไปมัดมือ
แล้วก็เอาไปใส่กระสอบปุ๋ยคลุมเข้าไป
แล้วก็เอาสายไฟมัดอีกทีนึง
อุ้มศพไปใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วขี่กันไปทิ้งในสระน้ำท้ายหมู่บ้านครับ นะ ค่ะ
สุดท้ายเดินไปบอกญาติว่าเออผมฆ่าเมียนะเอาศพเมียไปทิ้ง
ตรงนั้นตรงนี้นะตำรวจก็ตามไป
แล้วก็นำตัวนายมนตรีไปชี้จุดต่างทั้งที่บ้านพัก
ที่ก่อเหตุฆ่าเมียแล้วก็จุดที่เอาศพไปทิ้งสระน้ำ
เอาฟังเสียงเขาหน่อยดีกว่าครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่พี่ทำไปครับ
ผมรู้สึกเศร้าใจครับ อืม คือ
คือเราเองเราทะเลาะกันมานานหรือบ่อยไหม
ทะเลาะกันมาตั้งแต่ผมเริ่มจับได้ครับ
อันนี้ตั้งใจฆ่าเขาเลยไหมครับหรือว่าเราแค่พังมือหรือยังไง
อารมณ์ชั่ววูบครับเพราะว่ากลัวภรรยาไปมีแฟนใหม่ครับ
อารมณ์ชั่ววูบนะฮะกลัวเขาไปมีแฟนใหม่เออแต่ฆ่าเขาฟันไปตั้งหลายทีนะฮะ
จากนั้นนะตำรวจก็พานายมนตรีนะไปเคารพศพเมียตัวเองครับ

เนี่ย เป็นยังไง เออ สิ จุดทูบสิ เออคืออยากจะให้ไปเคาะลงเพื่อขอขมาแหละ
ค่ะ นะฮะก็ฆ่าแล้วอะแล้วญาติพี่น้องก็ก็เสียใจอะ เออ
แค่นี้ฮะ กราบทีนึง เออ เขาบอกว่าร้องไห้ด้วยนะ
เหมือนกับสำนึกแต่คือมันทำไปแล้วไงคุณทัศนัย
ชีวิตคนนึงอะไปแล้วอะ ทีนี้ค่ะ ทางด้านน้าของนายมนตรีเนี่ยนะคะ
ก็คือนางบังออนจันทนง บ้านอยู่ติดกันเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะได้ยินแล้วแหละได้ยินว่ามันมีเสียงดังอะ
รู้ว่ามนตรีกับเมียทะเลาะกันแล้วที่ผ่านมาเนี่ยประจำเลย ครับ
คู่นี้ผัวเมียทะเลาะกันบ่อยแล้วเวลาทะเลาะกันนะนะ
ผัวก็จะทำร้ายเมียเป็นแบบนี้ตลอดมนตรีเนี่ยเขาขี้หึง
ส่วนเมียเนี่ยเขาก็หน้าตาดีด้วยแม้ว่าจะเป็นผู้พิการทางสมองก็ตาม
อะทีนี้ค่ะไม่คิดเลยว่าไอ้เหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันวันนั้นน่ะ
มันเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเสียงภรรยาของนายมนตรี
เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะ ใช่ครับนะฮะ
อีกคนของนายมนตรีชื่อว่านางทัศพรก็บอกว่าโอ๊ย
สองคนนี้นะเขาแต่งงานอยู่กินกันมาเจ็ดปีแล้วนะ
มีลูกอายุเจ็ดขวบหนึ่งคนแต่เด็กออกมาก็ไม่สมประกอบด้วย
ร่างกายก็พิการไป
ผู้ตายเองนิวเนี่ยเคยหนีออกจากบ้านหลายครั้งเพราะว่าถูกสามีทำร้าย
แต่ว่าสามีก็ตามกลับมาอีกทุกครั้ง
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ลูกสาวของทั้งคู่ก็ต้องกำพ้าแหละครับ
แม่ก็เสียชีวิตส่วนพ่อก็ติดคุก
ตอนนี้ต้องยกให้เขาใช้คำว่าจำใจ
ขอยกเด็กคนนี้ให้กับมูลนิธิรับไปดูแลต่อไป
ส่วนมนตรีโดนไปข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพและเสพยาบ้านั่นเองครับ